รวมไปถึงร้านนี้เลยครัวลุงรง
ของตลกชื่อดังจตุรงโพธารามนั่นเองนะคะ
ก็คือพี่รงนี่แหละเตรียมขานรับมาตรการนี้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ
วันก่อนค่ะโพสต์ภาพบรรยากาศที่ร้านนะคะ
ขณะที่ท่านประหลัดอำเภอสาธารณสุขผู้กำกับการสพ
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลรวมไปถึงฝ่ายปกครองอำเภอโพธาราม
เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยกันไปแล้ว
ก่อนที่จะเปิดให้บริการจริงนะคะ
ซึ่งผลการตรวจสอบอ้าวแน่นอน
ฉลุยทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ

จัดระเบียบโต๊ะนั่งได้อย่างดีมากเลยนะ

มีเสียงผู้ว่าชื่นชมมาด้วยนะคะ
สำหรับนี่ค่ะเรื่องของการปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด
มีการตรวจวัดอุณหภูมิกันด้วยค่ะ

จะเปิดให้บริการในวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคมนี้จ้ะ
หลังจากที่ปิดไปนานกว่าสองเดือนเหมือนกัน
ซึ่งพี่รงเองเนี่ยนะคะก็ขอความร่วมมือกับทุกคน
กับผู้บริโภคกับลูกค้าที่จะมาทานที่ร้านนะ
ว่าต้องป้องกันเหมือนกันก็คือให้สวมหน้ากากอนามัยมาด้วย
ถ้าไม่ใส่มาไม่อนุญาตให้เข้าร้านเช่นเดียวกันนะคะ